จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจต้องระวังนะ
ที่ผมพูดแบบนี้คือมีคนเดินให้รถชน
ขนาดรถหยุดแล้วเนี่ยหยุดแล้วไม่ชนนะ
ก็พยายามเอา ตัวมาใ ห้ชนรถ อุ๊ยต้องการอะไรอื
ไปดูคลิปฮะ ค่ะ แค่อยากเจอเธอทุกวันแค่

เห็นชัดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตั้งใจพุ่งเข้าหารถคันนี้
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ

เดินมาให้รถชนลุงอย่าทำอย่างนี้มันอันตรายมาก
หากรถเบรกไม่ทันจะเป็นยังไง

และข้อความของเจ้าของคลิปนะครับ

วันนี้เจอมากับตัวมีคนมายืนรอกลางถนน
ตอนแรกนึกว่าจะข้ามถนนผมก็เบรกจนรถหยุด

พอรถหยุดเขาก็มาชนรถ
แบบนี้ก็มีด้วยพิกัดซอยวัดพระพลานะฮะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปหาคนขับรถที่เจอกับเหตุการณ์นี้คือ
นายนนทกรอรุโนเขาอายุสามสิบสี่ปีครับคุณผู้ชมครับ

เล่าบอกว่าที่นำคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน
เพราะต้องการเตือนให้คนใช้เส้นทางดังกล่าว
เพิ่มความระมัดระวัง เพราะคิดว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ แต่หลังจากโพสต์คลิปนี้ไปนะครับ ลูกสาวของคนในคลิป
ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของหนูเองคุณพ่อป่วยแล้วก็ติดสุรา
จึงขอให้ลบคลิปออกนะครับ

ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้ติดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ
ไม่ติดใจครับ ก็พอรู้ว่าเขาป่วยผมก็เฉยเลย

ครับแต่ก็อยากให้ทางญาติพี่น้องเขาดูแลให้ดีครับ
เผื่อใครไปเจอแบบผมถ้าเขาคนอื่นเขาขับรถเร็วอะ
ผลลัพธ์จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ

ปกติจะเดินข้ามถนนก็เดินไปทิ้งขยะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีเหตุการณ์คล้ายแบบนี้เกิดขึ้นนะ
แต่กรณีนั้นคนขับรถเขาไม่พอใจดิ
เขาไม่พอใจนะพอทำแบบนี้ปั๊บเขาเบิ้ลเครื่องใส่

ทีมข่าวนะครับทีมข่าวเก่งมากครับ
ไปหาท่านจนเจอแล้วไปพูดคุยกับคนนี้เลย

ใช่ครับเขาบอกว่าฝากขอโทษผู้ที่ประสบเหตุ
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ไม่รู้ว่าจะเดินทำไมเหมือนกัน
แต่อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลคือท่านติดสุรานะฮะ
ตอนนั้นคิดแค่ว่าจะเดินกลับเท่านั้นเอง
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เคยเดินให้รถชนก่อนหน้านี้
รับว่าเมาแล้วก็ฝากขอโทษด้วยเหมือนกัน
อย่างนั้นนะครับทางลูกหรือญาติญาติต้องดูให้ใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ารถมาแรงแล้วคราวนี้ถ้าเขาเบรกไม่อยู่
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นไปแต่ขอให้ปลอดภัย